ถ้าได้ดูรายการก่อนหน้าเราถามตรงๆกับคุณจอมขวัญเหลาเพชร
คดีนี้เป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชน
แล้วก็เดี๋ยวในช่วงของคุณชูวิทย์ชุวิตตีแสกหน้า

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันที่สองมกราคมที่ผ่านมานะคะ
เป็นช่วงจังหวะของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
แล้วก็มีภาพคลิปจากกล้องหน้ารถ
รถยนต์คันหนึ่งเป็นรถนิสสันสีขาว
คนขับรถเนี่ยชื่อว่านายสอนชัยเป็นเสียผู้รับเหมา
พาแฟนสาวนั่งไปด้วยข้างเขาก็ไปเที่ยวปีใหม่กัน
เนี่ยค่ะพอขับไปถึงที่พื้นที่แม่สวย
จังหวัดเชียงรายเนี่ยนะคะเจอด่าน
ด่านตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นด่านที่อำนวยความสะดวก
ให้กับประชาชนในช่วงปีใหม่เป็นด่านชุมชน
ผ่านด่านไปมันมืดมากค่ะแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัด
สุดท้ายนายสอนชัยถูกยิงนะคะแล้วก็รถพุ่งไปชนกำแพง
นายสอนชัยเสียชีวิตแต่ว่าแฟนสาวเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
แล้วก็ศพของนายสอนชัยคือมีรอยถูกยิงเข้าที่ไทยทอยสองนัดนะคะ
คำถามก็คือปืนนี้มาจากไหนใครยิง
ด่านนี้คือด่านอะไรด่านชุมชนมันคือยังไง
มันมีเจ้าหน้าที่อยู่ไหมและที่ด่านนี้เนี่ย
ชาวบ้านเขาก็ร้องเรียนว่ามีคนดื่มเหล้าเมากันอยู่ด้วย

ก่อนหน้านี้ เป็นเจ้าหน้าที่มาตั้งด่านแต่ว่าดื่มเหล้าอย่างนี้หรอ
คือเขาบอกว่าด่านชุมชนเป็นด่านนโยบาย
ที่มีหนังสือคำสั่งจากผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายให้มาตั้งด่าน

เป็นด่านที่อำนวยความสะดวกช่วงปีใหม่เฉยเนี่ยค่ะ
แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยทางญาติของนายสอนชัย
ก็นำศพของนายสอนชัยออกจากโรงพยาบาลนะคะ
ไปที่หน้าสพแม่สวยเลยนะคะ
บอกว่าต้องจับคนร้ายให้ได้
สุดท้ายเนี่ยวันนี้ญาติและคนในหมู่บ้านคนในพื้นที่แถวนั้นเนี่ย
ก็ไปที่สพแม่สวยอีกครั้งหนึ่ง
คราวนี้ไม่ได้ไปขอให้จับคนร้ายได้
เพราะตำรวจบอกจับคนร้ายได้แล้วเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
แต่ไปขอดูหน้าคนร้าย
เพราะทางญาติของนายสอนชัยเขาบอกว่า
ทำไมไม่เห็นแถลงข่าวเลยพอจับคนร้ายได้
ทำไมไม่เห็นนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเลย
เขาอยากจะเห็นหน้าคนร้ายเพราะอยากจะให้คนร้ายไปขอขมาศพ
เนี่ยค่ะทางญาติญาติก็เลยไปอยู่กันเต็มเลยนะคะ

ลองทำไมเขาไม่ยิงพ่อเขาบ้างคะไม่ยิงผิดเป็นพ่อเขาบ้าง

คือ
นี่คือพากันเข้าโรงพักเลย ใช่ค่ะครับญาติของนายสอนชัยสถิตรักดำรงอายุสามสิบห้าปีที่เป็นเสียงผู้รับเหมาก่อสร้างอะนะคะ
ที่ถูกยิงเสียชีวิต ที่ด่าน ชุมชน ที่อำเภอ แม่สวยจังหวัดเชียงราย ก็ไม่รู้ว่าคดีจะเป็นยังไง อะค่ะ ก็ฝาก

ทำไมทำไมไม่ได้เห็นหน้าคนร้าย
ทำไมไม่เอาตัวผู้ต้องหาเนี่ยไปทำแผนไปขอขมาศพเนี่ยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกวีรยุทธ์ประสบโชคชัยรองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดเชียงรายเขาก็ไปเจรจากับชาวบ้านนะคะ
คือท่านก็บอกว่าจับตัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านได้แล้ว
เขาก็ทำทุกอย่างตามกระบวนการขั้นตอน
ที่ไม่ได้นำตัวมาแถลงข่าวเป็นเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา
ที่เขาจะไม่ยินยอมให้นำตัวมาแถลงข่าวก็ได้นี่เป็นไปตามกฎหมาย
ท่านบอกแบบนี้นะคะแล้วก็ผู้ต้องหาเนี่ย
รับสารภาพว่าตัวเองเป็นคนยิงจริงยิงไปสามนัด
แต่เป็นลักษณะของการยิงปืนขึ้นฟ้าบอกแบบนี้ค่ะ
ยิงปืนขึ้นฟ้าบอกว่ายิงปืนขึ้นฟ้า
ผู้ต้องหาคือนายวุฒิชัยอิ่นใจผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด

แต่ว่าหลักฐานจากรถเนี่ยคือมันเข้ากระจกหลังรถ
ใช่ค่ะเข้ากระจกหลังรถมาที่ไทยทอยเลยค่ะ
แต่ว่าอ้างว่าตัวเองยิงปืนขึ้นฟ้า

นำตัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนนี้ไปฝากขังแล้วแต่ชาวบ้านเขาบอกไม่พอใจไงคะ
เขาก็สงสัยอย่างที่บอกไปแหละหลายประเด็นว่าทำไมก็ฝากขังไปเลย
ไม่ได้เห็นหน้าค่าตาอะไรเลยนะคะอ่าพันธุ์ตำรวจเอกวิรยุทธ์ท่านก็บอกว่า
คือมันเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาเขาไม่อยากจะให้มาแถลงข่าว
แล้วก็ไปชี้จุดเกิดเหตุเสร็จสิ้นเรียบร้อยตั้งแต่คืนวันที่สามมกราคมแล้ว
ท่านบอกแบบนี้ ช่วงตีสองตีสามอะค่ะ เอาตัวไปชี้จุดช่วงตีสองตีสามค่ะครับ
คือมันก็ทำให้ชาวบ้านเขาอดแปลกใจไม่ได้ว่าเออมันใช่คนก่อเหตุตัวจริงหรือเปล่า
ใช่แล้วทำไมต้องชี้จุดตอนดึกแบบนั้นมันต้องเป็นเวลาที่เกิดเหตุเลยเหรอคะ
การชี้จุด แล้วที่ด่านคืนนั้นก็มีคนอยู่เยอะเหลือเกินตกลงคือคนนี้จริงเหรอ
ตำรวจยืนยันว่าไม่ได้จับแพ้นะคะเพราะว่าจากพยานหลักฐานต่าง
ก็ยืนยันว่าเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านวุฒิชัยคนเดียวที่ยิงเนี่ยค่ะ
ก็ตำรวจก็เจรจาแหละนะให้ทางญาติให้ทางชาวบ้านที่ไปที่โรงพักเนี่ย
ออกไปจากอาคารโรงพักแต่เขาก็ยังชุมนุมกันอยู่ด้านนอก
ท่านพันธบรวจเอกวีรยุทธ์ก็บอกอีกว่าคือตัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเขายอมรับอะค่ะ
ว่าเขายิงจริงแต่ยิงขึ้นฟ้ายิงไปจุดอื่น
ปืนเก้ามิลลิเมตรมีใบอนุญาตถูกต้องด้วยครับ
แล้วก็นำปืนไปตรวจสอบเป็นพยานหลักฐานเรียบร้อยแล้วด้วย
แล้วก็นำเสื้อผ้าของผู้ต้องหาที่สวมใส่ไปตรวจหาเขม่าวดินปืนเรียบร้อยด้วยเนี่ยค่ะ
แล้วก็บอกว่าผู้ที่อยู่ในพื้นที่ตั้งด่านทั้งหมดก็ให้ปากคำตรงกันว่า
นายคนนี้เป็นคนยิงคนเดียวใช่ก็เลยเป็นคดีที่ไม่ซับซ้อน
แจ้งข้อหาแล้วก็ส่งฟ้องศาลไปส่งฝากขังไปอะไรแบบนี้
ได้นำรถของผู้ตายไปจำลองเหตุการณ์แล้วก็หาวิถีกระสุน
เพื่อที่จะประกอบคำให้การของผู้ต้องหาที่กล่าวอ้างว่ายิงปืนขึ้นฟ้าด้วยนะครับ
แต่เมื่อตรวจสอบวิถีกระสุนแล้วพบว่ากระสุนปืนได้ยิงจากด้านหลังรถ
จากจุดบริการประชาชนพุ่งตรงเข้ากระจก
แล้วก็พุ่งเข้าไปที่เบาะรองศีรษะ ทะลุท้ายทอยคนเสียชีวิต เดี๋ยวก็จะเอาไปเป็นหลักฐาน
ในการ ดำเนินคดี ค่ะแล้วก็มีประเด็นเรื่องของด่านด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณชูวิทย์จะได้พูดถึงเรื่องของด่านด้วยคือด่านนี้เนี่ย ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายบอกว่าเป็นด่านชุมชน ครับ อืม
ด่านชุมชนหมายถึงว่าเป็นด่านตามนโยบาย

ไม่สามารถจับกลุ่มดำเนินคดีกับใครได้
แต่ไปดูจากหนังสือคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ก็พบว่าเป็นด่านที่ตั้งขึ้นเพื่อดูแลลูกบ้านเท่านั้น
แล้วก็ไปตรวจดูรายชื่อคนเข้าเวรที่ด่านชุมชนนี้
ก็มีรายชื่อคนเข้าเวรสิบเก้าคน
ซึ่งก็มีชื่อของนายวุฒิชัยผู้ต้องหาที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
อยู่ในรายชื่อของคนเข้าเวรด้วย ครับ
ซึ่งก็บอกว่าขณะที่ทางนายสอนชัยขับรถผ่านเนี่ย
มีคนโบกมือจริงคือคนที่ยืนอยู่ที่ด่านเนี่ยเขาโบกมือกันอยู่ สามสี่ คน
แต่เหมือนกับนายสอนชัยมองไม่เห็นเพราะว่ามันมืด
แล้วรถก็ฟิล์มทึบแล้วคนที่ยืนอยู่ที่ด่านก็ใส่เสื้อสีเข้มด้วย
เนี่ยค่ะแต่รถก็วิ่งผ่านไปเลย
ก็ที่แฟนเขาบอกไงว่าเขาไม่กล้าจอด
ตัวผู้ต้องหาก็คือนายวุฒิชัยที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาบอกว่า
เหมือนกับรถไม่ยอมหยุดให้ตรวจ
ก็เลยยิงปืนขึ้นฟ้าไปสามนัดเพื่อข่มขู่เขาอ้างแบบนี้นะคะ อืมเนี่ยค่ะ ครับ
แล้วก็มีประเด็นเรื่องของคนเมาด้วยนะ
ที่ชาวบ้านเข้าไปบอกว่าเนี่ยจุดที่เนี่ยด่านชุมชนตรงนี้ค่ะ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงรายก็บอกว่าไปตรวจสอบแล้ว

ดื่มเล็กน้อยบอกว่าดื่มเล็กน้อย

ก็เนี่ยแม่
คือถ้าจะเอาให้เคลียร์เนี่ย
มันก็ต้องไปดูกันให้ชัดช่วงการทำแผน

ช่วงจุดเกิดเหตุตรวจหาวิถีกระสุนร่องรอยหลักฐานอะไรต่าง

มันก็เลยมีประเด็นข้อสงสัย
แล้วก็คาใจชาวบ้านเขาหลายเรื่องหลายประเด็นนะคะ
เดี๋ยวคุณชูวิทย์จะตีแสกหน้าเรื่องนี้กันต่อ
ในช่วงหน้านะคะชูวิตตีแสกหน้าค่ะ